คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
นี่ร้องไม่ผิดเนื้อแค่ผิดทำนองนิดหน่อยไม่เป็นไร

เพราะพี่ไผ่พงศธรเขาใจดี
เพราะอะไรเขามีเครื่องยึดเหนียวทางจิตใจก็คือธรรมะ
ไม่เคยโกรธใครถึงเราจะร้องเพลงของเขาผิดเพี้ยนแค่ไหนก็ไม่โกรธ

เออจริงพี่แจ๊คเขาเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในสายธรรมตลอดเวลา
พูดง่ายคือถ้าไม่ได้ไปแสดงคอนเสิร์ตก็จะนุ่งขาวห่มขาว

นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านไม่ก็อยู่ที่วัด
ยิ่งวันพระด้วยแล้วพี่แจ๊คเชื่อไหม
ไผ่เนี่ยไม่ขาดเลยเช้ามาใส่บาทนั่งสมาธิสวดมนต์

ไผ่บอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะทำแล้วมันรู้สึกสบายใจมันมีความสุข
แล้วเวลาออกไปทำงานเราจะรู้สึกได้เลยว่างานวันนี้ลุล่วงผ่านไปด้วยดี
ไม่มีอะไรติดขัดเลย และนอกจากเจ้าตัวจะเดินสายทางธรรมแล้ว อืม
ก็ไม่พลาดคุณผู้ชมค่ะมีเครื่องมีของยึดเหนี่ยวจิตใจ
ก่อนหน้านี้พลอยมีโอกาสเนี่ยได้ไปทำบุญกับพี่ไผ่ที่วัดธรรมมงคล

เห็นพี่ไผ่เดินปรีเข้าไปเลย
ไปทำการเช่าแหวนหยกมาบูชาตั้งแต่วันนั้นเลย

ใช่ค่ะพี่ไผ่บอกว่าตั้งแต่วันแรกที่ใส่
เชื่อไหมพี่แจ๊คพี่ไผ่บอกว่ามีแต่เรื่องราวดีเข้ามาในชีวิตไม่หยุด

นะครับเมื่อเรารู้สึกว่ามันมีความเชื่อมั่นรู้สึกดีแล้ว

เริ่มต้นดีทุกอย่างปลายทางมันก็ต้องดีแหละ

ได้ของดีแล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยพร้อมกันใช่
ตอนนี้ถ้าถามว่าอยากบวชไหมอยากทำครับ
แต่ว่าหน้าที่ภาระหน้าที่ที่เราต้องทำมันปฏิเสธไม่ได้ว่า

บวชที่ดีที่สุดคือการบวชใจนะครับ

การคิดดีระลึกดีระลึกชอบอะนะครับผมว่ารู้อะไรก็ตามมันไม่เท่ากับรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่หรอก เห็นไหม คิดดี เนี่ยระลึกดีระลึกชอบเป็นประโยคที่พี่ไผ่มักจะพูดกับพลอยทุกครั้ง
สวดมนต์หรือยังทำสมาธิหรือยังระลึกดีระลึกชอบแล้วหรือยัง
นี่เหมือนเขาสอนเรานะแล้วทุกครั้งเราก็จะตอบเขาไม่ได้
เพราะเรายังไม่ได้แบบนั่งสมาธิยังไม่ได้ระลึกดีระลึกชอบไง

ค่อยฝึกไปเดี๋ยวเจอคราวหน้าจะได้บอกพี่ไผ่ได้ว่า